ที่หลังมศิลปากรเขาได้ร้องเรียน
บอกว่ามีทั้งรถติดฟิล์มดำ
แล้วก็มีบุคคลมาข่มขู่

บอกว่าจะมาเอาคืนวันที่ สิบสาม มีนาคมฝากยามไปบอก
ใช่นะครับดังนั้นนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็รักษาความปลอดภัยในหอพักแห่งนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยทหารเดินทางไปที่หอพักแห่งนี้นะฮะ
หลังมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นที่เกิดเหตุ
สอบถามรายละเอียดกรณีที่มีการข่มขู่จากกลุ่มบุคคลที่ไม่ทราบจำนวน
จากคดีนี้ได้รับความสนใจจากประชาชน
ทหารก็เลยต้องเตรียมให้การช่วยเหลือหากมีกรณีการข่มขู่เกิดขึ้นจริงนะครับ
แล้วก็จะต้องดูแลความปลอดภัยในภาพรวม
โดยเจ้าของหอเปิดเผยครับว่าเขาก็รู้สึกวิตกกังวลอย่างมากนะตอนนี้
เกรงว่าจะมีการเกิดเหตุซ้ำซ้อนส่วนป้ายห้องก็เปลี่ยนแล้วนะ
ที่เกิดเหตุจากเลข สิบสาม ไปเติมเลข สาม เป็น หนึ่งสามสาม เนี่ยนะครับ
ตอนนี้ได้ร้องขอขอให้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
ให้กับนักศึกษาทั้งหมดภายในหอพัก
โดยเธอก็ได้เปลี่ยนประตูรั้วหลักให้เป็นแบบสแกนบัตรประชาชนเข้าออก
แล้วก็จะตั้งเวลาเปิดปิดนะเปิดปิดเป็นเวลา
โดยจะปิดประตูทั้งประตูใหญ่และประตูเล็กตอนเที่ยงคืน
ซึ่งก่อนหน้านี้ประตูดังกล่าวจะเปิดปิดเป็นเวลาอยู่แล้วล่ะ
แต่ช่วงวันเกิดเหตุที่บริเวณใกล้เคียง
เขามีงานคอนเสิร์ตนักศึกษาภายในหอก็ได้ขอไปไปร่วมงานคอนเสิร์ตด้วย
ก็เลยจำเป็นต้องเปิดประตูเกินเวลา

แต่จากนี้ไปเจ้าของหอพักบอกก็จะเปิดปิดตามกำหนดเวลาอย่างเคร่งครัด
ส่วนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือว่ายามที่หอพัก
จากเดิมที่มีคนเดียวตอนนี้จะเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะในเวลากลางคืนจะเพิ่มเป็น๓คน
แล้วก็จะติดกล้องวงจรปิดเพิ่มอีกสองตัว
ติดไฟส่องสว่างเพิ่มอีก สิบสอง จุด
อกจากนี้ได้ประสานตำรวจติดตั้งตู้แดงนะครับ
จุดตรวจไว้ที่บริเวณหน้าหอพัก

ก็จะมีเจ้าหน้าที่สายตรวจมาตรวจตู้แดง

ได้นิมนต์พระไปรดน้ำมนต์
ขณะทำพิธีหลวงพ่อได้บอกว่าน้องปอนไม่ได้อยู่ในห้องพักแล้ว
น้องไปอยู่กับคนที่ทำเขาตาย
ขอให้คนที่ยังพักอาศัยอยู่ไม่ต้องกลัว
หลวงพ่อบอกแบบนี้นะฮะก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยแหละครับ